อีกคลิปนึงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นคลิปที่มีการแชร์กันใน เฟซบุ๊ก นะคะ
รถกระบะบรรทุกหมอนคัน นี้นี่ถูกแชร์เพราะอะไรก็น่าจะรู้นะ อะ โอ้
เพราะมันน่าหวาดเสียวมากเลยคือเขาบรรทุกหมอนแต่ว่ามันสูงมาก
จนทำให้รถมันเอียงกระเท่เล่แบบนี้แล้วก็ดูเหมือนกับว่าจะรอดไม่รอด
จะไปถึงหรือไม่ ถึง ใช่ ค่ะก็เลยมีคนมาแชร์ต่อกัน มันจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่อยู่ แล้ว

เฟซบุ๊กครูบ้านนอกคนอีสานบ่ลืมถิ่นค่ะเขาแชร์คลิปวิดีโอนี้
เป็นรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนบรรทุกหมอนมาเต็มคันรถสูงกว่าสามเมตร

ขับผ่านถนนสายมะลิวันวังสะพุงเมืองเลย บริเวณหน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหรือสปพจังหวัดเลยเขตสอง

ขับไปเนี่ยก็หวาดเสียวไปคนขับตามก็ถ่ายคลิปก็หวาดเสียวไป
แม้ว่าจะขับไม่เร็วนะความเร็วอยู่ที่ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่มันเป็นเพราะหมอนที่มันบรรทุกเนี่ยมันเกินกว่าความสูงปกติ
ก็เลยทำให้รถเอียงไปทางซ้ายเหมือนกับจะพลิกคว่ำ
คนถ่ายคลิปที่ขับรถตามมานะคะก็ถ่ายไปเรื่อยๆแหละลุ้นว่าจะไปถึงไหม
ถนนทางตรงก็แล้วเข้าโค้งก็แล้ว มันก็ เอียงขึ้นเรื่อย โอ้ย เฉียด
เมื่อกี้เฉียดป้ายไปนิดเดียว แต่ก็ไม่คว่ำนะ
แล้วไม่รู้ว่าคือคนขับเขาจะรู้สึกหรือเปล่าว่ารถมันเอียงแต่เห็นแล้วหวาดเสียวแทนนะคะ
ก็คิดว่าเป็นเพราะหมอนที่ยัดนุ่นเนี่ยทำให้น้ำหนักไม่มากเท่าไหร่
แต่ที่แน่ๆคนขับต้องใช้ฝีมือแน่นอน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า
ถึงจุดหมายนะถึงเขตเทศบาลเมืองเลยโดยสวัสดิภาพแบบสภาพแบบนี้แหละ
นี่นั่งอ่านข่าวไปจะเอียงตามอยู่แล้ว
มันจะล้มอยู่แล้วเนี่ยนะโอ้โหเก่งมากนะครับ